ต่อเนื่องปฏิบัติการในการขจัดน้ำมันที่ลอยอยู่ในทะเลนะฮะที่จังหวัดระยอง
หลังจากเกิดน้ำมันที่มันรั่วไหลออกมา
ตอนนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่า
เหลือน้ำมันอยู่ในทะเลประมาณห้าตัน

มีการฉีดสลายฉีดสารเคมีในการสลายและขจัดคราบน้ำมันบนผิวน้ำด้วย
มีการเอาบูมเป็นอุปกรณ์ในการที่เหมือนทุ่นนะฮะ

เพื่อป้องกันไม่ให้คราบน้ำมันบนผิวน้ำมันไหลมาที่ชายฝั่ง
เพราะถ้ามาถึงชายฝั่งมันอันตรายมันขจัดยากนะครับ
ล่าสุดทางจิสด้าสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิ

เผยแพร่ภาพถ่ายจากดาวเทียมอีกแล้วนะคุณนะ
คราบน้ำมันที่เกิดจากการรั่วไหลเนี่ยนะครับ
พบว่ารอยแผ่เป็นบริเวณกว้างกว่าเดิมนะตรงกรอบสีแดงเนี่ยนะฮะ
คิดเป็นพื้นที่ สี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร หรือว่า สองหมื่นเก้าพัน กว่าไร่
เทียบง่ายกับเกาะเสม็ดคือเก้าเท่าของเกาะเสม็ดนะฮะ
มีทิศทางเคลื่อนไปในทางทิศด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
เขาบอกว่าวันนี้ต้องจับตามองนะอาจจะขึ้นฝั่งได้
ชายฝั่งเมืองระยองกับชายหาดแม่รำพึง
แต่ทีนี้เขามีการตั้งอุปกรณ์บูมในการกันน้ำมันเหล่านี้แล้วนะฮะ

บอกว่าอุบัติภัยน้ำมันรั่วครั้งนี้ของบริษัท

แล้วก็เรียกได้ว่ามันมีผลต่อระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่งและชุมชน
ดังนั้นบริษัทต้องมีภาระรับผิดกับอุบัติภัยที่เกิดขึ้น
ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการขจัดคราบน้ำมันและผลกระทบอื่น
ต้องเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างให้ชัดเจนโปร่งใส
เพื่อประเมินผลกระทบและความเสียหายต่อระบบนิเวศ
และเรื่องสำคัญก็ต้องเรื่องของการเยียวยาด้วยนะครับ
แล้วก็ขอให้รัฐบาลไทยทบทวนแผนพลังงานชาติด้วยนะครับ
เมื่อวานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาลงพื้นที่แล้วไปตรวจสอบนะคุณนะ
เขาบอกจากการคำนวณพวกทิศทางลมคลื่นซัดเนี่ย
คราบน้ำมันถ้ามันจะมาใกล้ชายฝั่ง
มันจะใกล้ชายฝั่งตรงแถวนิคมอุตสาหกรรมมาพตะพุธ
ดังนั้นทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบพื้นที่ตรงชายหาดในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะฮะ
เมื่อวานมีการวางอุปกรณ์ที่เรียกว่าบูมไว้ทั้งในน้ำแล้วก็ตรงขอบชายฝั่งแบบนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะกำลังจะเข้าไปตรวจสอบว่ามีคราบน้ำมันถูกพัดขึ้นมาที่ชายหาด
ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคือรอปภของบริษัท
ห้ามไม่ให้ผู้สิทธิ์ข่าวเข้าไปสำรวจตรวจสอบตรงนั้นนะฮะนี่ก็ถูกห้ามปรามเอาไว้นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่ของชายหาดแม่ลำพึงด้วย

คุณลุงสมพรบอกว่าจากการออกเรือไปจับสัตว์น้ำเมื่อช่วงเช้าเนี่ย
ยังพบว่าคราบน้ำมันลอยห่างฝั่งอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร
แต่ลมนิ่งทำให้คราบน้ำมันยังเคลื่อนตัวช้า
แต่ก็เชื่อว่าทิศทางน่าจะเข้าฝั่งที่หาดแม่รำพึงหรือว่าบริเวณก้นอ่าว
คือนักวิชาการเขาคำนวณแล้วบอกว่า
น้ำมันเหล่านี้ไม่ไปฝั่งนู้นละคุณไม่ไปฝั่งเสม็ด
ไม่ไปเกาะเสม็ดจะมาที่ตรงฝั่งนิคมอุตสาหกรรม
ก็มีการป้องกันไว้อย่างเต็มที่นะครับ